วันนี้เรามาอัปเดตหัวใจของสาวโมมนชนก
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องหัวใจของเธอคุณผู้ชม

เพราะว่าถ้าจำกันได้นะคะจะเห็นว่า

ลงแบบเปิดเผยเลยว่าไปกินข้าวมากับเบลล่าด้วย

เธอก็เลยถูกนักข่าวถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าเรื่องเดี๋ยวพูดเรื่องของเธอก่อน
โมเนี่ยเขาบอกว่าเขาคุยอยู่กับบี้สุกริตถูกไหม
แต่ว่าเรื่องของเธอไม่น่าสนใจแล้ว
เพราะว่าใครก็รู้กันว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมา
เธอเพิ่งจะไปกินข้าววันเกิดบี้มาเองกับคุณแม่

เออเดี๋ยววันนี้มาอีกคู่นึงก็ไม่พูดเหมือนกันแหละคุณ
มากันที่เรื่องราวของเพื่อนสาวของเธอเบลล่ารานี
พระเอกรุ่นพี่เวียสุกลวัฒน์กันบ้างคือ
นั่นแหละที่ที่ฉันบอกว่าสืบเนื่องมาจากภาพถ่ายร่วมเฟรม
เวียยอมโพสต์ออกสื่อครั้งแรกนะคะ
เพราะว่าไม่ว่านักข่าวจะถามถึงเรื่องเบลล่ากับเวียขนาดไหน
โมก็ตอบในฐานะที่เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในภาพ
เพียงสั้นว่าเพิ่งเคยเจอกัน
ค่ะ เชียงใหม่เนาะที่พี่เวียอยู่ โมไม่รู้โมไม่เกี่ยว โมไม่รู้โมอยู่เฉยๆคือเคยเจอพี่เวียตามงานอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้สนิทหรือว่า อะไรขนาดนั้น
แต่ว่าก็คุยได้ค่ะเขาเป็นคนเฟรลี่น่ารักคนหนึ่งค่ะ

จริงเราเพิ่งรู้ว่าพี่เวียมาทำงาน
ก็พอรู้ว่าพี่เขามาทำงานก็เออชวนกินข้าวกันอะไรอย่างนี้ก็ปกติค่ะ

โมเพิ่งเคยเจอนะคะไม่ได้ไม่ได้สนิทนะคะ
แต่ว่าก็น่ารักดีค่ะก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารักดีค่ะ
ก็ไม่ได้คุยอะไรมากคุยเรื่องกล้องเรื่องสเปเหระอะค่ะ
คือเรื่องของโมเองกับบี้โมก็ไม่ค่อยพูด
เรื่องของเวียกับเบลล่าโมก็ไม่พูดเหมือนกัน

เรื่องจริงก็คือเขาบอกว่าเขาก็เจอกัน

ก็คือเขาบอกว่าเขาเจอกันแล้วก็เลยเออชวนมากินข้าวด้วยกันเฉย
เป็นความบังเอิญพี่เปิ้ลคิดว่า